คุณผู้ชมครับนายจ้างและผู้ประกันตนเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ในการลงทะเบียนเพื่อรักษาสิทธิ์ในการเลือกตั้งบอร์ดประกัน
สังคมครับภายในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ก่อนไปใช้สิทธิ์
เลือกตั้งกัน ยี่สิบสี่ ธันวาคมสิ้นปีนี้นะครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ

การเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม

วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์เลยครับ
เพราะเป็นการจัดการเลือกตั้งครั้งแรกในประเทศไทย

ฝ่ายละเจ็ดคนครับเข้ามาเป็นกรรมการ
ก็จะมีส่วนร่วมและมีบทบาทอำนาจหน้าที่
ในการเสนอความเห็นเพื่อกำหนดนโยบาย

และการจัดหาผลประโยชน์ของกองทุน

จะเปิดให้นายจ้างและผู้ประกันตน
ที่มีคุณสมบัติเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ในครั้งนี้นะครับ

หรือว่าที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
และจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง

ดังนั้นขอเชิญชวนให้ทั้งผู้ประกันตนนายจ้างและ
ที่อยู่ในระบบรวมกว่า ยี่สิบห้า ล้านคน
อย่าลืมว่าต้องรักษาสิทธิ์ของตัวท่านเองด้วยนะครับ